สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
อากาศเริ่มต้นเดือนใหม่ยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสาน
หนาวจัดลมพัดตึ้งและมีทะเลหมอกลงมาด้วยนะคะ
ส่วนพื้นที่ทางตอนกลางของประเทศอากาศค่อนข้างเย็นตั้งแต่ดึกจนถึงเช้าค่ะ
มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ
ดันให้กลุ่มฝนลงมากองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
อากาศสัปดาห์นี้ภาคเหนือและภาคอีสานหนาวปนฝนเล็กน้อย
พื้นที่ทางตอนกลางของประเทศฝนลดลงดึกจนถึงเช้าอากาศเย็นบ่ายแดดดี
ส่วนภาคใต้เข้าสู่ฤดูมรสุมฝนอย่างเต็มตัวค่ะ
ส่วนเรื่องของวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่
อยู่ที่ร้อยละสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
วันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนลดลงเหลือร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ
เมื่อลมหนาวเข้ามาถึงแล้วช่วงกลางวันจะสั้นกว่าช่วงกลางคืน
ค่ำไวสว่างช้าบางพื้นที่มีหมอกด้วย
ขับรถเปิดไฟตัดหมอกนะคะ